พอไปตรวจสอบนี่ค่ะแกเสียชีวิตอยู่ในห้องก็ต้องตามหาญาติของแกนะคะ
สมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงไปตรวจสอบห้องเช่าซอยเจริญกรุง
ห้องที่เกิดเหตุอยู่ที่ชั้นหนึ่งค่ะ
ห้องเป็นลักษณะคือประตูเนี่ยลูกบิดมันล็อกอยู่
ก็เลยขออนุญาตจากคนดูแลอาคารขอพังลูกบิดเข้าไปได้ไหม
อาสาเขาขอนะคะเพราะว่ามันมีกลิ่นโชยออกมาแบบแรงมากจริง
พอเปิดประตูเข้าไปโอ้โห พบศพในศักดิ์อายุ หกสิบแปด
คว่ำหน้าอยู่ข้างที่นอน
ก็เหมือนกับเสียชีวิตมาสักห้าวันอย่างน้อยนะคะกลิ่นเริ่มแรงแล้วอะค่ะ
ลักษณะการแต่งกายก็คือใส่เสื้อโปโลแขนสั้นสีน้ำเงินกางเกงขายาวสีดำไม่ใส่รองเท้า
จากการสอบถามคนที่พักอาศัยอยู่ในอาคารเดียวกันก็บอกว่า
มีคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างที่อยู่ใกล้ๆมาบอกว่าเอ๊ะกลิ่นมันแรงมากเลย
กลิ่นมันออกมาจากห้องห้องนี้ แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบดูหน่อย ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบปรากฏว่าตาศักดิ์วัยหกสิบแปดก็เสียชีวิตอยู่ในห้องจริงๆตัวคนที่พักอาศัยอยู่ใน
อาคารเดียวกันบอกว่าไม่ค่อยได้เจอค่ะไม่ค่อยได้คุยด้วยนะคะเห็นผู้เสียชีวิตก็คือวันที่หกตุลาคมนะวันนั้นน่ะเห็น

แกก็ตอบว่าทำงานอยู่แถวเยาวราชแต่ก็ไม่รู้ว่าทำงานอะไร
ไม่น่าจะมีญาติด้วยซ้ำนะคะไม่เคยเห็นใครมาหาเลย
คนที่พักอยู่ในตึกเดียวกันบอก
ก็ไม่รู้มีโรคประจำตัวหรือเปล่า
แต่สังเกตว่าแกชอบใส่ถุงเท้าข้างเดียว
ก็ไม่รู้ยังไงอะค่ะเพื่อนข้างห้องบอกว่าก็มีข้อมูลแค่ประมาณนี้เอง
คือสภาพศพก็ไม่ได้มีบาดแผลจากการถูกทำร้ายร่างกายอะไรนะคะ
ภายในห้องก็ไม่มีร่องรอยการต่อสู้
หรือว่าการรื้อค้นทรัพย์สินทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมเรียบร้อยดีอะค่ะ
ก็เลยให้ทางอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึง
นำร่างของผู้เสียชีวิตส่งไปตรวจที่นิติเวชโรงพยาบาลจุลาลงกร
แล้วก็ติดตามญาติให้มาดำเนินการนะคะ

ประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
เนี่ยนะคะตาศักดิ์วัยหกสิบแปดท่านเนี่ยค่ะ